กัปตันแน็กชวนน้องต้านทุจริตตอน
งานกลุ่มทำคนเดียวไม่ได้นะ

ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆ

แต่มีการทุจริตติดสินบนให้เพื่อนทำรายงานกลุ่มอยู่คนเดียวแบบเนี้ย
ถือว่ามีความผิดร่วมกันทั้งกลุ่มเลยนะครับ

งานกลุ่มเป็นงานที่สมาชิกทุกคนต้องทำด้วยกัน

จะยกให้เพื่อนคนใดคนหนึ่งทำงานกลุ่มอยู่คนเดียวไม่ได้นะครับ
มยังมีการติดสินบนให้ของกำนันเพื่อนอีกต่างหาก

ผิดทั้งคนรับและคนให้
อย่าหาทำเลยนะครับ
งานกลุ่มเป็นงานที่ทุกคนต้องร่วมแรงร่วมใจกัน
ช่วยกันทำงานตามหน้าที่ให้ดีที่สุด

พี่แน็กให้เต็มสิบไม่มีหักเลยครับ

สนับสนุนโดยกองทุนปปช.